ติดลบสององศาเซลเซียสเป็นครั้งแรกของปี

ปีที่แล้วนี่คือประมาณไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงสองอะคนยังไป
หรือไม่ก็สุดที่ศูนย์นะครับ

แล้วก็กิวแม่ปานสามองศา
อันนี้ยอดดอยส่วนยอดภูที่จังหวัดเลยนะคุณ
ก็ลบสองเหมือนกันที่จังหวัดเลยนะครับ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
แล้วก็ศูนย์องศาที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ
ภูกระดึงสามจุดแปดองศาเซลเซียส
ระดับศูนย์นี่คือเป็นอากาศหนาวได้แล้วใช่ไหม

เอางี้ไล่เลียงฮะถ้าต่ำกว่าแปดองศาเซลเซียสลงไปเนี่ย

ถ้า แปด องศาถึง สิบห้า องศานะครับ ก็เรียกว่าหนาวธรรมดาหนาว
แต่ถ้าตั้งแต่ สิบหก องศาถึง ยี่สิบสาม องศา

ถ้า๒๓องศาไปถึง๓๐กว่า

ถ้าสามสิบห้าขึ้นไปร้อน

คนเคยเรียนเรื่องพยากรอากาศ
นี่ฟังหลายรอบแล้วจำไม่ได้ นะฮะ
ได้เรียกถูกอะไรคือหนาวอะไรคือเย็นอะไรคือหนาวจัดนะครับ
เราไปดูบรรยากาศในพื้นที่ต่าง
ไปดูภูชี้ฟ้ากันคุณ
ชี้ฟ้ากันที่ภูนี้ไปดูทะเลหมอก
แล้วก็ไปดูท้องฟ้าไปดูพระอาทิตยามเช้านะครับ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอเวียงแก่น
จังหวัดเชียงรายขออภัยภูชีดาว
ขออภัยภูชีดาวนะฮะที่นี่นะครับ
นักท่องเที่ยวขึ้นไปท้าลมหนาว
อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสพอดีเป๊ะ
และลมแรงด้วยจะเห็นนะคะต้นไม้ไหวหมดเลยผมผมปลิว
แต่ผมชอบบรรยากาศนี้นะคือหนาวแล้วก็ไปผิงไฟอุ่นแบบนี้
ไม่พอจะต้องห่มผ้าห่มไปด้วย ห่มผ้าห่มมาเลยพี่

ใหม่ ห่มผ้าห่มมาเลยแบบนี้นะครับผิงไฟแบบนี้นะครับ

ขณะที่ในตัวเมืองของเชียงรายเองนะคุณ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียส
แล้วก็มีลมกระโชกแรงตลอดทั้งวันด้วย
ถือว่าอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับที่เชียงราย
ไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างครับขึ้นดอยกันบ้างฮะ
จุดชมวิวดอยสุเทพดอยปุ๋ยก่อนถึงโค้งขุนกัญชนะนนท์
จุดนี้เป็นจุดชมวิวตัวเมืองเชียงใหม่
แล้วก็จะเป็นจุดที่ไปชมแสงพระอาทิตยามเช้า
นักท่องเที่ยวเห็นอากาศหนาวแบบนี้ก็ไปรวมตัวกัน

ธรรมดาจะต้องเห็นตึกรามบ้านช่องหน่อยหนึ่ง
แต่ทีนี้แหละค่ะก็มีสภาพอากาศมีหมอกปกคลุมตัวเมือง
ทำให้เห็นตัวเมืองไม่ชัดมากนักแต่ก็สวยไปอีกแบบนะ

เชียงใหม่ สิบ องศาเจ้าหนาว
อยากจะปิ๊กบ้าน อ๋อปิ๊กบ้านใช่ไหมคะ?
เดี๋ยวปีใหม่ปิ๊กบ้านนะฮะไปสูดอากาศหนาวหน่อย

โอ้ตื่นเช้าออกมาเป็นเด็กไง

ที่ภาคอีสานที่จังหวัดนครพนมนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงเก้า องศาเซลเซียสครับ
นักท่องเที่ยวก็ขึ้นผาเป้าและผาแดง

เช้ามืดตื่นมาก็สัมผัสอากาศหนาว
แล้วก็นี่คุณชมแสงแรกของวัน

สวยมากภาพนี้สวยมากนะครับ
ขอบคุณผู้สื่อข่าวด้วย ที่เก็บภาพนี้มาฝากเราสองคนที่ไม่ได้ไปเอง ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวที่นี่เองนะครับ
ผาเป้าเป็นหน้าผาสูงจากระดับน้ำทะเลห้าร้อยเมตร
เห็นเทือกเขาทอดเชื่อมสามจังหวัด
มุกดาหารนครพนมและสกลนคร

ส่วนที่บ้านหมันขาวในอำเภอยางซ้ายจังหวัดเลย
อุณหภูมิที่เลยก่อนหน้านี้บอกไปแล้วที่จุดหนึ่ง
แต่ที่บ้านหมันขาวลบหนึ่งองศา
และทีนี้ก็เกิดปรากฏการณ์แม่คณิ้งหรือว่าน้ำแข็งแข็ง
แต่เขาไม่ได้ไปเกาะอยู่บนยอดย่า
เขาไปเกาะอยู่บนเบาะรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าบ้าน
คือเบาะมันเปียกแล้วมีความชื้นมีน้ำค้างไง
แล้วก็กลายเป็นน้ำค้างแข็งแบบนี้นะครับ
ค่ะพื้นที่นี้ลบหนึ่งองศาเซลเซียสในช่วงเช้ามืด

ทางอำเภอเขาเอาเสื้อกันหนาวไปมอบให้กับนักเรียน
แล้วก็เอาผ้าห่มไปให้กับครอบครัวที่ยากจน
คลายหนาวในพื้นที่อำเภอยางซ้ายจังหวัดเลยด้วยค่ะ
นะครับหนาวจริงนะครับ